รู้แบบนี้แล้วเรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
เป็นการโพสต์ระบายความในใจที่เขารู้สึกลึกๆว่าเอ๊ะทำไมผู้โดยสารไทยถึงเป็นแบบนี้
สจวตสายการบินดังสายการบินหนึ่งนะครับ
บินตรงจากฟุกุโอกะกลับกรุงเทพ
ก็ไปเหมือนจะไปซื้อของส่วนตัวนั่นแหละ
ปรากฏว่าไปเจอทัวร์ไทยกรุ๊ปหนึ่งนะฮะ
ช็อกโกแลตที่เป็นของฝากดังของญี่ปุ่นเนี่ย
เวลากลับมาเมืองไทยโอ้โหคนชอบมาก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหมือนเหมือนเหมือนพูดคำตอบไปแล้ว อาค่
ช็อกโกแลตนี้นะฮะในญี่ปุ่นนี่ก็ขายราคาค่อนข้างถูกกว่าในเมืองไทยเยอะ

ปรากฏว่าเขาก็ไปซื้อกันมาเยอะ
นี่พอซื้อกันมาเยอะแทนที่จะใช้คำว่าซื้อน้ำแข็งก็น้ำแข็งแห้งใช่ไหม อ่า
คล้ายเป็นอุปกรณ์เก็บความเย็นที่จะช่วยแช่ช็อกโกแลตส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยออกมาด้วย
ดันไม่ซื้อไงนี่ลูกเรือสายการบินแห่งนี้ก็เลยระบายถึงคณะทัวร์ไทย
หลังจากเจอประสบการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
คนเขียนชื่อคุณผิงอันเขาเป็นสจวตหนุ่มนะครับกับสายการบินแห่งหนึ่ง
เล่าแบบนี้ฮะวันก่อนนะครับขณะปฏิบัติหน้าที่ในเส้นทางฟุกุโอกะ
ประเทศญี่ปุ่นกลับสู่ประเทศไทย จังหวะเนี่ยแม่ผมเดินไปยังเครื่องบินเนี่ยนะฮะ
ไปผ่านร้านค้าในสนามบิน ก็พบคณะลูกทัวร์ไทยแม่กำลังชงเชงชงเชงเลย
ล่ะ ค่ะไทยค่ะไทยยังไม่จีน
คล้ายๆแล้วล่ะตอนนี้ ทัวร์ ไทยบางที่นะฮะประมาณ ยี่สิบ คนกำลังซื้อของฝากประเภทช็อกโกแลตคล้ายๆนะคะ ค่ะ
ทางร้านค้าก็ถามคณะลูกทัวร์กลุ่มนั้นว่าอาโนจะซื้อถุงเก็บความเย็นแล้วก็น้ำแข็งแห้งกลับไปด้วยไหมคะ อื
นั่นคุณผิงอันนะคะ ได้ยินแบบนี้ก็เล่าว่าถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียวครับ
ตัวคุณผิงอันเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไปเนื่องจากไม่มีที่เก็บที่เพียงพอนะคะ
เนื่องจากผู้โดยสารในไฟล์ทนั้นเนี่ยเกือบจะเต็มลำค่ะ

กลายเป็นขอน้ำแข็งแห้ง ยี่สิบ ก้อนแทน อื
ใช่ก่อนที่จะแนะนำให้ผู้โดยสาร

เพื่อขอซื้อน้ำแข็งแห้งจากทางร้านหรือเปล่า
แต่ผู้โดยสารคนดังกล่าวก็บอกว่า โอ้ย เรื่องมาก วุ่นวาย นี่ถ้าช็อกโกแลตละลาย รับผิดชอบด้วยละกัน
นี่แล้วมีเสียงแว่วมาจากผู้โดยสารอีกคนนึงนะ โอ๊ย คนไทยไม่ช่วยกันเอง และใครจะมาช่วยอีกเนี่ย
ใช่ ซึ่งนะคะ คุณผิงอันก็สจวตหนุ่มในเหตุการณ์ก็ได้ก้าวขาออกมาจากจุดเกิดเหตุ แหม
แล้วก็พูดกับผู้โดยสารปนรอยยิ้มบอกว่า โอ้โห เสียง หล่อ นะคะ ขอไปทำหน้าที่ต่อนะครับ โอ้ สะกดสะกดความรู้สึกอย่างมากเลยทีเดียว
จุดประสงค์เนี่ยเขามีไว้เพื่อแช่เครื่องดื่มให้เย็น
และทางสายการบินก็ไม่รับฝากสัมภาระของผู้โดยสาร
ไม่ว่ากรณีใดอยู่แล้วยกเว้นเสื้อสูตร
หมายความว่าจะไปเก็บในเคบินของนักบินจะต้องเป็นสูตร

ฉะนั้นเนี่ยโดยธรรมเนียมปฏิบัติเขาให้แค่สูตรเท่านั้น

ถูกต้องนะคะ แล้วก็คุณผิงอันเนี่ยก็เล่าด้วยว่า
กรุ๊ปทัวร์กลุ่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วบอกว่าเออที่ผ่านมาก็เคยฝากได้
อาจจะเป็นน้ำใจของทางเคบินครู

แต่เราต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วมันยังไงไอ้ไอ้ อืม
ของฝากที่เป็นช็อกโกแลตรอยส์อะไรของญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่ ใช่ ค่ะ ถือว่ายอดนิยมนะ เขาบอกว่า งี้ฮะ จริง ๆ แล้วร้านค้าที่เขาจำหน่ายเน
เขาจะจำหน่ายถุงเก็บความเย็นกับน้ำ แข็งแห้งเพิ่มให้ ในราคา อืม ค่ะ
ประมาณ หนึ่งร้อย เยนเท่านั้นเอง คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามสิบ บาทไทยเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งก็สามารถควบคุมความเย็นได้ในระดับหนึ่ง
แล้วก็เพียงพอต่อการเก็บรักษาสภาพช็อกโกแลต
เที่ยวบินจากญี่ปุ่นกลับสู่ประเทศไทยได้ด้วยนะคะ
โพสต์นี้เนี่ยก็ความคิดเห็นยอดนิยมก็อยู่ที่ หกร้อย กว่าไลค์เนี่ยนะคะ
บอกว่าแม่มีเงินซื้อทัวร์ไปเที่ยวญี่ปุ่น
แต่ สามสิบ บาทไม่ยอมจ่ายซื้อน้ำแข็งแห้ง

ใช่ จริงๆ ตรงนี้มันเป็นความรับผิดชอบของคนซื้อเองนะครับ
ก็คิดว่ากัปตันสะท้อนมุมมองเอ่อสสจวตเนี่ยเขา สะท้อนมุมมองถูกต้องแล้วล่ะ ค่ะ
ยังไงเราไปใจเขาใจเรานะฮะ
ทุกคนก็มีหน้าที่ที่ต้องพึงปฏิบัติเหมือนกันนะครับ